ที่จังหวัดกาญจนบุรีกันต่อที่นี่เขาบอกว่าเจอตะภาพเผือก
เผือกแบบขาวจั๊วอย่างนี้แล้วเขาบอกว่ามีแค่ไม่กี่ตัวในไทยด้วยนะ
เจ้าของเขาเชื่อว่าเจอแบบนี้ให้โชคแน่นอน ขาวจั๊ว น้องใบตอง
มันขาวอมชมพู่ด้วย ชมพูพอ ชมพู่มันจะเอาสีแดงๆเขียว
เจ้าหน้าที่ประมงจังหวัดกาญจนบุรีนะคะเดินทางไปที่ฟาร์มตะภาพน้ำ
อยู่ที่นี่เลยตำบลวังสาลาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
ได้รับแจ้งว่าพบตภาพน้ำสายพันธุ์ไทยแล้วตัวเนี่ยขาวนวลเลยคุณดู
ขาวยังไง อมชมพู ขาวอมชมพู สวยมาก
ทิศหารวิสุทธิ์อายุห้าสิบห้าปีเจ้าของฟาร์มตะภาพน้ำ
บอกว่าเจ้าตภาพตัวสีขาวตัวนี้
เขาขอซื้อมาจากเพื่อนเพราะเขาเห็นว่าสีมันแปลก
จริงมันแปลกค่ะเพราะว่าตภาพสีขาวเนี่ย
มันมีอยู่แค่ไม่กี่ตัวในไทยนะ
แล้วก็หาซื้อกันซื้อขายกันเนี่ย
ราคานะคุณราคาหลักแสนบาท
ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ว่ามีคนจีนที่เขามีความเชื่อว่า
ตภาพเป็นสัตว์ที่อายุยืนเป็นสัตว์มงคล
เขามาโหหาซื้อขอซื้อขอขายกันเนี่ย
ราคาสูงมากนะตะภาพสีทองตะภาพเผือกเนี่ย
มีลูกด้วยเหรอมีตัวน้อยอะ

น่ารักมากเลยคือตะภาพเผือกเนี่ย
ถ้าพูดทางหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะ
ก็จะบอกว่ามันเป็นความผิดปกติของยีน
อันนี้คือหลักวิทยาศาสตร์ที่เราเคยเรียนตอนเด็กเลยนะ

ก็ว่ากันไปคือคนจีนเขาก็เชื่อว่าเป็นสัตว์มงคลอยู่แล้วใช่ไหม

ใครเลี้ยงไว้เนี่ยมันจะส่งเสริมให้ชีวิตดีขึ้น
มีเงินทองโชคลาภไหลมาเทมาว่ากันไป
เขาก็ตั้งใจจะเลี้ยงเอาไว้ไม่ยอมขายใคร
ถึงแม้ว่าต่างประเทศเนี่ยเขาจะซื้อขายกันในราคาที่ค่อนข้างสูงมากก็ตาม
แล้วคุณดูเมื่อกี้มันน่าจะเป็นลูกมันอะ
แล้วลูกมันมีหลายตัวคือตัวเผือกก็มี
ตัวสีดำก็มี
คือดิฉันว่าเขาอาจจะทำเป็นฟาร์มเพาะไง
เพราะว่าเขาทำฟาร์มตะภาพน้ำ
ทีนี้พอเขาซื้อตัวที่เป็นตัวเผือกแม่พันธุ์มา
ก็จะต้องมาศึกษาในการผสมพันธุ์ว่าจะทำยังไงให้มันออกมามีแบบสีเผือกอีก

นี่ถ้าเกิดว่าเพาะพันธุ์ออกมาได้นี่สร้างรายได้ดีเลยนะครับ
ใช่แต่ก็ต้องบอกว่าจริงต้องศึกษานะเพราะว่ามันคือยีนด้อย
พอมันเป็นยีนด้อยมันไม่สามารถผสมกับสายพันธุ์ที่เป็นยีนด้อยได้
หรือแม้แต่ว่าโอกาสที่จะมียีนด้อยออกมาอีกก็ไม่ได้มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเยอะ
แต่ดูเขาเพาะมาได้แล้วเนี่ยตัวน้อยเนี่ยมีอยู่ สามสี่ ตัวเท่าที่เห็นได้อะ

อย่างที่คุณชนะบอกแหละอาจจะทำรายได้ได้ดีในอนาคตด้วย